จากที่สำนักพระราชวังนะครับได้ชี้แจงให้ประชาชน
สามารถที่จะได้ร่วมลงนามถวายความอาลัย
และกราบศักระเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์

หน่วยงานต่างก็ได้มีการจัดพื้นที่รองรับ

ให้กับประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
ขณะที่ทางด้านของกองทัพอากาศเอง
มีการจัดบริการรถปรับอากาศ
เพื่อรับส่งประชาชนฟรีครับ

ผู้บัญชาการทหารอากาศได้สั่งการให้กรมขนส่งทหารอากาศ
จัดรถปรับอากาศขนาดใหญ่บริการรับส่งประชาชน
ที่ประสงค์เดินทางไปร่วมลงนาม
ถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมคือในวันนี้แล้วนะครับ
ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงเวลาสิบแปดนาฬิกา

ทางด้านของนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กรุงเทพมนคร
ติดตั้งเต็นต์อำนวยความสะดวกสถานที่
ให้ประชาชนกรณีมีฝนตก
และให้ติดตั้งจอมอนิเตอร์ หก จอบริเวณท้องสนามหลวง

เพื่อความปลอดภัยในช่วงค่ำคืนด้วยครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกพิชัยเกรียงวัฒนสิริ
ผู้มนวยการสำนักเทศกิจกรุงเทพมนคร

ปรุงอาหารหรือใช้เตาหรือเตาแก๊ส

ส่วนประชาชนจากต่างจังหวัดนะครับที่เดินทาง
มาเพื่อรอลงนามถวายความอาลัย
และกราบศักระเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์

ให้เข้ามาแจ้งที่กองอำนวยการในจุดใกล้เคียง

เยาวชนไทยญี่ปุ่นในเขตดินแดง
โดยสามารถพักได้เพียงชั่วคราว ห้าถึงหก คืนเท่านั้นนะครับ

บริเวณสำนักงานการประปาสาขาแม้นศรี
ที่อนุญาตให้พักวันต่อวันด้วยครับ
สำหรับบ้านอิ่มใจนั้นจะรองรับประชาชนได้ไม่มาก
สามารถรองรับผู้หญิงได้ประมาณ ห้าสิบ คน
แล้วก็รองรับผู้ชายได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนเท่านั้นครับ

ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบถึงยี่สิบนาฬิกา

เพื่อเป็นการลงทะเบียนเข้าพักนะครับ